คุณผู้ชมคะไปตามเรื่องในเด๋อกันหน่อย
เด๋อเป็นคนฆ่าเมียเพื่อนเปลือยท่อนล่าง
แล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ที่เชิงเขาดินที่รบบุรีนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจเขาก็มีการขอหมายสาร

ว่าใครที่ตามตัวได้จะให้เงินรางวัลนำจับสองหมื่นบาท
แล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาบริเวณของจังหวัดลบบุรี
รวมถึงประชาชนก็ร่วมกันตามตัวเลย

ทีนี้เมื่อวานค่ะคุณผู้ชมตอนบ่ายโมงก็มีความคืบหน้านะคะ
โดยนายสันติเกรดภูงามซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
ที่ตำบลห้วยโป่งก็ได้รับแจ้งจากลูกบ้านเลยนะ
บอกว่าเจอชายต้องสงสัยอยู่ในไร่มันสำปะหลัง
คือใส่ผ้าใช้ผ้าคลุมใบหน้า
แล้วเขากำลังจะลงไปตักน้ำในลำห้วยค่ะ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุห้ากิโล

คือชาวบ้านเขาสงสัยอยู่แล้วคนนี้มันแปลกนะ
คลุมหัวปิดบังใบหน้าแบบนี้

ชาวบ้านก็เลยรีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

ต้องค่ะทีนี้พอไปควบคุมตัวได้เนี่ยนะ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็ยอมรับว่าเขาคือนายมนตรีประพัสโร
หรือว่าในเดออายุสามสิบสองปี
ที่เป็นผู้ต้องหาฆ่านางหวนอายุ ห้าสิบสี่ ปี
แล้วก็สภาพเนี่ยโอ้โหทั้งหิวโซทั้งผอมซูบนะครับ
แล้วเขาก็เปิดเผยว่าเขาใช้ชีวิตในการหลบหนี

เพราะห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ห้ากิโลใช่ไหม
ตั้งแต่วันเกิดเหตุหลบหนีอยู่ตามไร่มันอยู่ตามท้องร่อง
ก็อาศัยขุดมันกินเท่าที่จะประทังชีวิตได้
แล้วก็มากินน้ำที่เขาเอาไว้ตักให้วัวให้ควายกินนี่แหละครับ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นการหลบหนีของเขาใช่ไหม
แล้วก็ไปเอาเสื้อผ้าของชาวบ้านมาใส่บ้างมาคลุมบ้าง
เวลาที่ต้องนอนกลางทุ่งแล้วก็ยุงมันกัด
แต่ทีนี้ค่ะตำรวจถามถึงปมในการก่อเหตุ
เด๋อบอกว่าได้ก่อเหตุจริงนะ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุพาผู้ตายมาตรงจุดนี้
แล้วก็พยายามลวนลามจะขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่ว่าผู้ตายด่าค่ะใช้ถ้อยคำหยาบคายด่าแรงเลยแหละ
ลามปามมาถึงพ่อแม่ในเดอก็เลยบันดาลโทษะ
แล้วก็เพิ่งดื่มเหล้ามาด้วยเลยลงมือทำร้าย
โดยชกท้องจนทำให้นางหวนนอนนิ่งไป
แล้วในเดอบอกว่าตอนนั้นไม่คิดนะว่านางหวนจะตาย
พอเห็นนอนนิ่งไปแล้วนายเด๋อก็เลยถอดกางเกง
กำลังจะข่มขืนแต่พอเห็นผู้ตายนอนนิ่ง
ก็กลัวไงกลัวลนลานไม่รู้ว่าที่นอนนิ่งอยู่เนี่ยตายหรือเปล่า
ก็เลยคว้าผิดไปคว้ากางเกงของผู้ตายหลบหนีไป
ทีนี้ทางด้านสามีของผู้ตายคือนายหยวกอยู่คงก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าสามีในหยวกตัวนายหยวกอยู่กินกับทางภรรยา
มาสามสิบกว่าปีรักกันมากนะเขามีลูกด้วยกันสี่คน
จนในเด๋อมาขออยู่ด้วยแล้วเมียเขาก็เห็นว่า
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ให้มาอยู่
เลี้ยงดูเหมือนเป็นลูกบุญธรรมเลยอะเพราะว่าสงสารในเด๋อ
อยู่ด้วยกันมานานยี่สิบกว่าวัน
ทีนี้ก่อนเกิดเหตุตอนเช้าในเด๋อมีการลวนลาม
เอามือมาเหมือนกับมาแตะหน้าอกมาป้ายหน้าอกภรรยา
แต่ตอนนั้นฝั่งสามีไม่ได้เอกใจค่ะ

ใช่ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สามีบอกว่ายังเสียใจอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็รับไม่ได้ที่สูญเสียภรรยาไปนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูแลกันสองสามีภรรยา
เพราะว่าลูกทั้งสี่คนก็แยกย้ายไปมีครอบครัวหมดแล้ว
ตอนที่รู้ข่าวว่าจับในเดอผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยนะ
ทางด้านในหยวกสามีผู้ตาย
บอกว่าอยากไปที่สพท้องที่ที่เกิดเหตุเลย
อยากไปถามในเด๋อซิว่าทำแบบนี้ทำทำไม

มึงฆ่าแม่งมาแล้วแม่งแม่จริงมึงถึงมาฆ่าแม่บุญธรรม

มึงคิดถึงจะทำแบบนี้
ผู้อุปการีมึงให้ที่สุโขนอนมึงให้ข้าวมึงกิน
มึงเมาจนฟิวขาดรู้มึงบ้า
ถ้าเข้าไปถึงตัวก็จะจะรอบสักโบกสองโบกนะ
นี่เห็นไหมจะโบกสองโบกเนี่ยค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมรอติดตามบ่ายสามโมงครึ่งมีการแถลงข่าว
แล้วก็จะนำตัวในเดอไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุนะคะ